เสกหน้าให้นางใหม่ปีใหม่หน้าใหม่ปั๊ว

เด็กที่ตามหาพ่อหน้าวัดตอนนั้นน่ะนะ
ใช่เขาทำหน้าผาก ทำเยอะอายุ สิบแปด เอง นะคะเออ สวย ขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะ
ซึ่งล่าสุดน้องเคโงก็มีความฝันจะทำหน้าอก
แต่ดิฉันก็เบรกไว้หนูสิบแปดเองอย่าเพิ่ง
นะคะแล้วก็นางจะไปประกวดมิสติฟานี่นะคะ
เพราะว่าไอดอลคือพี่ปอยตีชดาค่ะ
แล้วก็น้องโยชิด้วย
ซึ่งเคอิโงกับคุณหมอเขาจะมาเมาส์มอยกันเรื่องศัยกรรม
รวมไปถึงฝันของเธอจะเป็นยังไง

ช่วยดูแลเรื่องของหน้าให้น้องเขา
เรื่องของ ทำพวกศัลยกรรม
อะไรพวกเนี้ยครับ แต่ว่าคือดูไม่ออกเลยว่าทำทำแล้วทำตรงส่วนไหนบ้างคะ
ก็มีตาครับมีจมูก

ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อน

ถ้าแบบเวลาพร้อมมีโอกาสก็อาจจะไปค่ะ
เพราะมันก็คือความฝ่ายฝันของสาวประเภทสองทุกคน

ไว้ก่อนนะคะลูกสาวใจเย็นๆนะคะศัลยกรรม
มันไม่ใช่แบบว่าไปแบบว่าทานยาแก้ปวดนะคะ

ตอนนี้น้องก็ชัดเจนนะคะว่าน้องเป็นแบบนี้

ประสบความสำเร็จในเรื่องของเส้นทางการประกวด
สาวงามแบบที่น้องอยากจะเป็นด้วยนะคะ